ที่วัดห้วยมงคลที่หัวหินประจวบคลีขัน
มีการเตรียมสร้างแล้วก็เตรียมปลุกเสก
หลวงพ่อทวดแล้วก็ไอ้ไข่
อบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับญาติโยม
ในการให้โชคให้ลาบสถานที่เขาใหญ่โต
แล้วก็จัดแบบอลังการจริงนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือประชาชนจะมีสถานที่
ในการไปสักการะหลวงปู่ทวดนะฮะ
โดยพระพิสารสิทธิคุณหรือว่าท่านเจ้าคุณไพโรธ
ประพัสโรเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล
แล้วก็เจ้าคณะตำบลทัพใต้อำเภอหัวหินประจวบคลีขัน
เปิดเผยบอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกปี
ทางวัดห้วยมงคลได้แจกวัตถุมงคล
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว

แล้วก็ได้ไปไหว้หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
คุณเคยไปไหมฮะหรือว่าคุณผู้ชมเคยไปไหมฮะ
สถานที่แห่งนี้คุณจะโอ้โหตื่นเต้นมาก
กับการเห็นหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่องค์นี้นะฮะ
โดยพระหลวงพ่อทวดขออภัยหลวงปู่ทวด
พิมพ์เตารีดเล็กเป็นเนื้อว่านคลุกรัก
ผสมดินกากยักษ์และว่านอีกหนึ่งร้อยแปดชนิด
ตามแบบฉบับโบราณในการพิมพ์พระหลวงปู่ทวด
ด้านหลังขององค์พระหลวงปู่ทวดโรยด้วยผงพุทธคุณ
มีโค้ดตัวนะนี่ตัวนะนะฮะเหมือนลงนะไว้
แล้วก็ชื่อวัดห้วยมงคลพิมพ์อยู่ในนั้น
อันนี้จะเป็นเขาเรียกของขวัญปีใหม่
เป็นวัตถุมงคลที่จะมอบให้กับประชาชนนะครับ
อกจากนี้ยังมีเหรียญไอ้ไข่รุ่นขวัญถุงเนื้อทองแดง
เส้นผ่านศูนย์กลางสองเซนติเมตร
ด้านหน้าเป็นรูปไอ้ไข่วัดห้วยมงคล
ด้านหลังเป็นรูปถุงเงินนะครับ
ซึ่งวัตถุมงคลที่จัดสร้างในครั้งนี้
ให้กับประชาชนทุกคนที่มีความเคารพสัทธา
ผู้ใดมีไว้ครอบครองก็เชื่อกันว่า
จะมีชีวิตที่เป็นมงคลมีแต่ความสุขความเจริญ

ทางวัดจะนำเข้าพิธีพุทธาพิเศษใหญ่
ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้รวม สี่ วัน
โดยมีพระชั้นผู้ใหญ่และพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
อีกเก้าสิบเก้ารูปในการทำพิธีนะครับ
ทางวัดจะแจกทั้งองค์หลวงปู่ทวดกับไอ้ไข่
ให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญคนละหนึ่งชุด
ในวันที่บอกคุณผู้ชมเลย
วันที่หนึ่งมกราคมเริ่มต้นปีใหม่เลยนะฮะ
ใครที่ไปไหว้พระทำบุญที่วัดแห่งนี้คือวัดห้วยมงคล
จะได้รับแจกวัตถุมงคลทั้งหลวงปู่ทวดแล้วก็ไอ้ไข่
กันตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เพียงวันเดียวเท่านั้นผมเชื่อว่าคนจะไปกันเยอะเลยเนี่ย
ไปรับวัตถุมงคลแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่ทวด
ต้อนรับปีใหม่ของท่านด้วยนะครับ